ที่ได้มีการแชร์รูปภาพแล้วก็ตั้งคำถามบนโลกโซเชียล
ถึงการก่อสร้างบ้านพักในบริเวณดอยสุเทพว่าเป็นการบุกรุก
อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ยจังหวัดเชียงใหม่หรือไม่
วันนี้ประธานสารอุทธรภาคห้าปฏิเสธเรื่องดังกล่าว
โดยยืนยันว่าได้รับอนุญาตจากทหารแล้วพร้อมประกาศเดินหน้าก่อสร้างอาคาร

นายอุดมสิทธิวิรัตธรรมนะครับประธานสารอุทธรภาคห้า
แถลงข่าวชี้แจงกรณีที่มีการแชร์ภาพถ่ายทางอากาศในโลกออนไลน์
กรณีการก่อสร้างอาคารและบ้านพักข้าราชการ
อ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่า
พร้อมกับตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเป็นการบุกรุกเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยหรือไม่
ประธานสารอุทธรภาคห้าชี้แจงนะครับว่าภาพถ่ายที่เห็น
เป็นพื้นที่ของการก่อสร้างอาคารสารอุทธรภาค๕
ตลอดจนบ้านพักข้าราชการตุลาการ
ข้าราชการสารยุติธรรมในจังหวัดเชียงใหม่ได้แก่สารอุทธรภาคห้า
สำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาค ห้า สารแรงงานภาค ห้า
สารจังหวัดเชียงใหม่ รวมทั้งศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเชียงใหม่
โดยพื้นที่ดังกล่าวสารได้ขอใช้พื้นที่ราชพัสดุ
ซึ่งอยู่ในความดูแลของมณฑนทหารบกที่ สามสิบสาม
เนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่ ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม
เพื่อก่อสร้างอาคารสารอุทธรภาค๕
พร้อมบ้านพัก สี่สิบเจ็ด หลังและอาคารชุดอีก สิบสาม อาคาร
โดยได้เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
และพยายามดำเนินการให้มีผลกระทบ
ต่อสภาพพื้นที่เดิมน้อยที่สุด

และจะเดินหน้าสร้างต่อไปจนแล้วเสร็จ
ไม่มีการระงับการก่อสร้างแน่นอน
เราก็พยายามจะใช้พื้นที่ให้ดีที่สุด
คือหนึ่งในการก่อสร้างเนี่ยพยายามสงวนต้นไม้อะไร
ถ้าต้นไม้ใหญ่เราก็ ชะลอออกมา
เพื่อปลูกลงไปทีหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อดูแลนะ
เรายังเว้นพื้นที่ข้างบนเนี่ย ห้าสิบกว่าไร่นะครับ เนี่ย ในส่วนนี้ซึ่งเดิมจะมีการก่อสร้างนะเราลงมาหมดเลย กันไว้ห้าสิบกว่า
ในพื้นที่ส่วนนี้นะฮะเพื่อให้ให้คงสภาพของพื้นที่ที่มีต้นไม้มากๆไว้ เพราะว่าเมื่อเราก่อสร้าง
เสร็จแล้วแน่นอนเนี่ยตรงทุกสิ่งที่เราก่อสร้างเสร็จเนี่ยเราก็จะต้องดูแลมีการปลูก

ย้ายไปประจำการที่อาคารแห่งนี้แล้ว

จากนี้ยังประหยัดงบประมาณในการเบิกค่าเช่าบ้านพักของข้าราชการอีกด้วยครับ